เมื่อหลายเบรกที่ผ่านมาพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
บางคนบอกว่ายังไม่พออยากจะได้โชคได้ลาบในวันพรุ่งนี้
เอาพาไปกราบไหว้กันต่อเลยนะคะยังอยู่ที่เรื่องของตะเคียน
เพราะมันมีหลายจุดค่ะ จุดนี้คืออำเภอคลองขลุงจังหวัด กำแพงเพชร
นักเสี่ยงโชคชาวบ้านไปกันเยอะเลยเพราะมีตะเคียนตั้งสิบหกต้นนะคะ
แล้วทั้งหมดทั้งสิบหกต้นถูกค้นพบใกล้วัดนี่แหละ
ชาวบ้านเชื่อกันว่าทั้งหมดเป็นเครือญาติของเจ้าแม่ศรีสุดาอายุเก้าร้อยสี่สิบหกปี
ส่วนแม่ย่ายังดำอายุสี่ร้อยสี่สิบสามปีนะคะ
เคยให้โชคให้ลาบนักเสี่ยงโชคมาแล้วตั้งเก้างวดเขาบอกแบบนี้
เมื่อวานนี้ค่ะยังมีต้นตะเคียนใหม่ด้วยความยาวกว่าเจ็ดเมตรค่ะ
พบในพื้นที่เกษตรของชาวบ้านเขาก็เลยต้องเอามาไว้ที่วัดนะคะ
ชาวบ้านเชิญร่างทรงมาทำพิธีขอโชคขอลาบเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
ขอตอนกลางคืนเลยนะร่างทรงสื่อสารกับชาวบ้านบอกว่า
ตะเคียนใหม่ต้นนี้ชื่อว่าแม่ศรีสุพรรณอายุเก้าร้อยแปดสิบห้าปี
เป็นพี่น้องกับต้นตะเคียนต้นอื่นที่มาอยู่ในวัดก่อนหน้านี้แหละ
โดยต้นตะเคียนต้นใหม่นี้เป็นต้นที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
เฉพาะในวัดแห่งนี้นะคะอ่ามีตั้งสิบเจ็ดต้น
ใครไปก็ ไปแล้วกันลองดู ต้นตะเคียนเยอะมากเลยเนอะ
ส่วนที่วัดบุภามรามอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็คึกคักไม่แพ้กันแหละครับนักเสียงโชคเขาหลั่งไหลไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียนคู่
นะชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองกันอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ยถูกรางวัลกันแบบรัวมาแล้ว
เก้าครั้งเก้างวดติดต่อกันผู้คนรู้ข่าวก็เฮโลกันไปทั่วทุกสารทิศนะฮะ
พร้อมทำกับกระป๋องแป้งไปด้วย ช่วงค่ำเนี่ยจะมีคนไปเยอะมาก
บางคนนะมาก็มีตัวช่วยนะโทรวีดีโอคอร์ให้เพื่อนช่วยดู
ตัวเองมองไม่เห็นเอาเพื่อนช่วยส่องหน่อย
ช่วยดูซิเห็นเหมือนฉันไหมฉันไม่เห็นเลยอะไรแบบนี้
แล้วก็โรยแป้งรูปไปรูปมาเอออันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการขอโชคยุค ห้าจี
เออให้เพื่อนช่วยดูไม่ว่าอยู่ที่ไหนเอามุมโลกก็ช่วยดูกันได้นะ
สามารถดูได้แบบไม่มีปัญหานะขณะที่พระลูกวัดที่วัดบุภารามนะฮะ
ก็มีการประพรมน้ำมนต์ให้กับคนที่ไปเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็แจกวัตถุมงคลให้แก่ผู้ที่ไปขอโชคลาภแล้วก็ไปทำบุญที่วัดนี้ด้วยนะครับ
ต่อกันที่ชนบุรีนะคะวัดบุญยราศีนี่ชาวบ้านไปที่นี่ค่ะ
แม่ตะเคียนทองทาราทิพย์นะคะความยาวของแม่ตะเคียนทองเนี่ย
ยาวสิบสี่เมตรขนาดลำต้นสองคนโอบแล้วก็มีตะเคียนต้นเล็กอีกสองต้น
วางเรียงรายอยู่ใกล้กันด้วยนะคะบางคนบอกว่าเห็นเลยทีเด็ดภูทรชลบุรีมาก
เห็นเป็นเลขทั้งสองหลักเลขสามหลักคุณผู้ชมดูนะคะ
ถูไถขูดกันแบบนี้เป็นเลขสองหลักสามหลัก
แล้วแต่คนจะจินตนาการแต่สุดท้ายก็ไปหาเลขนี้แหละค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ได้มาสมใจนะคะหมายถึงได้ลอตเตอรี่นะครับ
จะได้รางวัลหรือไม่เดี๋ยวต้องรอลุ้นวันที่หนึ่งนี้นะคะ
ล่องใต้กันหน่อยค่ะชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบต้นตะเคียนอีกแล้ว
แล้วมากันเป็นคู่แต่คู่นี้เป็นคู่แม่ลูกเขาว่างั้นนะคะ
อายุประมาณสามร้อยปีค่ะตะเคียนต้นแม่เนี่ยความยาวสิบสามเมตร
ลำต้นขนาดสามคนโอบส่วนตะเคียนต้นลูกค่ะ
แบ่งเป็นท่อนย่อยห้าท่อนแต่ละท่อนความยาวประมาณสองเมตร
ทั้งหมดถูกเอามาวางไว้บริเวณพื้นที่ก่อสร้างของบริษัทเอกชนในชุมพรนะคะ
นายชัยวัดสายสุชนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เล่าให้ฟัง
ก็ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมารถแบ็คโฮจากผู้รับเหมามาขุดขยายคลองนะคะ
ไปเจอตะเคียนต้นแม่ก่อนก็เลยเอาขึ้นมามาวางไว้
หลังจากนั้นกลางดึกค่ะชาวบ้านบอกได้ยินเสียงคล้ายผู้หญิงร้องโหยหวนเลย
ก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะมีลูกของแม่ตะเคียนฝังอยู่ในดิน
ขอให้ผู้รับเหมาค่ะขุดดินใกล้กับจุดที่พบต้นตะเคียนอีกครั้งได้ไหม
หลังจากนั้นใช้เวลาขุดไม่นานค่ะไปเจอท่อนไม้
ไม่ใช่ต้นแล้วนะทีนี้เป็นท่อนไม้เป็นไม้ตะเคียนนั่นแหละ
ห้าท่อนเขาก็เลยคาดว่านี่ไงลูกแม่ตะเคียน
ต่อมาค่ะกำนันตำบลตากแดดนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญตะเคียนแม่ลูกขึ้นรถบรรทุก
เลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามสามเจ็ด ระนอง โดยใช้รถแบ็คโฮมากันสามคันค่ะ
ในการเคลื่อนย้ายใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะเอาขึ้นรถบรรทุกได้สำเร็จ
แล้วก็เอาไปที่วัดหนองหมุกต่อไป ระหว่างขนย้ายมีชาวบ้านจุดประทัดเสี่ยงโชคตามทางด้วย
รถขับผ่านชาวบ้านก็จุดประทัดจุดประทัดทำไมล่ะ
เลขปลายประทัดไง พอลูกสุดท้ายก็ปุ้ง
มันก็จะมีกระดาษเลขปลายประทัดออกมาใช่ไหม ค่ะ นะครับ
จากทางชุมพรใช่ไหมฮะผมพาไปอีสานกันหน่อยดีกว่านะไปที่ร้อยเอ็ดครับ
ที่นี่เขามีตะเคียนเหมือนกันแล้วก็มีหายหินโบราณให้โชคด้วย
ที่วัดสุนทรธรรมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะ
ชาวบ้านทยอยไปดูโชคลาภกันนะฮะไหว้ขอพรจากพ่อปู่
เขาเรียกว่าปู่คำหายหินโบราณแล้วก็ย่าทองตะเคียนทองโบราณ
แล้วก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งพ่อปู่แม่ย่าสถิตอยู่นะครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปขูดถูกันไป
ใครได้อะไรเห็นอะไรก็ไปแยกย้ายกันไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันไปนะครับ
ปิดท้ายไปที่บ้านดุงค่ะ
จังหวัดอุดรธานีดินแดนวังนาคิน ชาวบ้านบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นคุณเห็นไหมกรรมการวัดค่ะ
เขามีการปิดพื้นที่ไม่ให้เข้าไปที่บริเวณสารเก่า
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาแต่ก็ไม่วายค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เป็นไรฉันไหว้ผ่านไวไฟก็ได้
ไหว้ห่างห่างอย่างห่วงนะคะก็มีการจุดบวงสวงไว้ริมถนน
ไม่ไกลจากศาลมากนักค่ะก็ได้เห็นก็ยังดีนึกออกไหม
ไกลไกลก็ยังดีค่ะนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำ
แถมยังเอาโทรศัพท์มือถือค่ะมาถ่ายภาพเก็บไว้อ๋อลืมบอก
จุดตรงนี้สารเก่าห่างจากบริเวณเกาะคำชโนธสักประมาณแปดร้อยเมตรนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเอามือถือถ่ายกลับไปดูชัดที่บ้าน
ซูมเข้าไปขยายเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปออกมาเป็นเลขเด่นเลขดัง
บางคนก็ฟันทงเลยว่าน้ำตาเทียนเป็นเลขนี้แน่เพราะมันชัดมาก
คุณผู้ชมดูเองเถอะสุดแต่ใจเลยนะคะสุดแต่ตาท่านด้วย
ว่ามองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ คุณผู้ชมคงมีคำถามว่าทำไมเราถึงไม่บอก
เราบอกไม่ได้ครับมันเป็นกฎระเบียบเนอะ
คุณผู้ชมได้มองเองแล้วกันเราก็นำเสนอเป็นน้ำจิ้มเป็นบรรยากาศสุดแท้
แต่คุณผู้ชมจะพิจารณาเอา นะครับนะฮะ ใช่